คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้นี่ตำรวจก็ต้องตามล่าเหมือนกัน
เพราะว่ามีพ่อค้าที่เขาเปิดร้านขายน้ำเนี่ยนะตั้งวงดื่มเบียร์กัน
ทีนี้พอดื่มเบียร์ไปดื่มเบียร์มาเอาปืนมายิงเพื่อนร่วมวง
เพื่อนตายเลยค่ะแล้วตัวเองก็หนีไปนะซึ่งตำรวจสพคูคศเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ย
ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้คุณผู้ชมอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาสิบเจ็ดที่ลำลูกกาปฐุมธานี
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยตอนห้าทุ่มเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์
แล้วก็เปิดเป็นร้านขายน้ำดื่มอะนะคะไปถึงเนี่ยเจอศพคนตายที่นั่งร่วมวงดื่มเบียร์ด้วยกันเนี่ย
คือนายประวิทย์การละการอายุสามสิบอายุสามสิบปีค่ะสภาพเนี่ยคือถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายนัดหนึ่ง
ที่ต้นคอนัดหนึ่งแล้วดูในบ้านเนี่ยนะเจอร่องรอยการต่อสู้ด้วย
ถามว่าเจอหลักฐานอะไรอย่างอื่นอีกไหมเจอค่ะเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
ซุปเปอร์สองปลอกแล้วก็มีลูกกระสุนปืนสามลูกตกอยู่
เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วหน้าบ้านเนี่ยมีโตโยต้า
วีโก้สีขาวจอดอยู่หน้าบ้านรถคันนี้เป็นรถที่คนตาย
คือนายประวิทย์เนี่ยขับมาแล้วก็มานั่งดื่มเบียร์ด้วยกันครับทีนี้ต้องถามเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฟังนะว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงปั้งปั้ง
เป็นเสียงปืนดังมาสองนัดแล้วพอเพื่อนบ้านเดินออกมาดูเนี่ย
เจอในอามในอามที่เป็นเจ้าของร้านขายส่งน้ำเนี่ยค่ะ
เปิดประตูเหล็กออกมาแล้วก็ขับเก๋งเป็นขับฮอนด้าแจ๊สเนี่ย
จำไม่ได้ว่าทะเบียนอะไรนะซึ่งเป็นรถของนายอามเนี่ย

แล้วก็ สองนัดแน่นๆติดๆประมาณห้าวิอะ สองนัด อืม
เปิดออกมาดูหรือแค่ หนูก็เลยเดินออกมาข้างบ้านแล้วมาส่องดู
ก็เห็นเขาขับรถออกไปเลย
เขากระชากประตูลงเขากระชากประตูลงเสียงดัง
หนูก็โทรหาเขาว่ากลัวเป็นห่วงเขาคิดว่าเขามีอะไรกันไหม
เพื่อนบ้านออกมาดูหลังจากได้ยินเสียงปืนเนี่ยนะ
แล้วก็รู้ว่ามีคนตายคนตายเนี่ยจริงก็เป็นเพื่อนกับนายอามนั่นแหละ

ตอนเย็นยังเห็นในอามกับคนตายคนนี้ค่ะ

แล้วก็ไม่คิดไงว่านายประวิทย์จะถูกนายอามยิง
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็คิดว่าตอนที่ดื่มเบียร์คงจะทะเลาะกันล่ะค่ะ
พอเล่าเข้าปากแล้วก็คงจะมีอารมณ์นั่นแหละ
ทีนี้สาเหตุเนี่ยต้องรอจับกลุ่มตัวในอาร์มให้ได้ก่อนแล้วก็มาสอบนะคะ

ปรากฏว่าในอามมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติด

พอหลังจากพ้นโทษปั๊บก็มาเช่าบ้านหลังนี้
ทาวน์ฮาวส์หลังนี้เปิดเป็นร้านขายส่งน้ำดื่ม

ตำรวจตามไปที่บ้านพักของนายอามอยู่ที่คลองหลวง
แล้วให้อีกชุดนึงไปที่บ้านเมียของในอามที่อายุทยาค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมถามว่าจับตัวได้หรือยัง
ตำรวจรายงานมานะคะว่าจับตัวในอามได้แล้ว
ชื่อจริงเนี่ยคือนายปียวัตรอุยเจริญ
ตามหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรี
จับตัวได้ตอนที่ในอามหนีไปอยู่ที่บ้านญาติ
อยู่ที่ตำบลคลองสองที่คลองหลวงปฐุมธานีนี่แหละ
แล้วก็แจ้งข้อหาด้วยค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ต้องนำตัวนายอามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ